เรื่องของสี่คำถามจากท่านนายกรัฐมนตรี

คือตอนนี้มันมีเสียงกังวลไงคุณพิรวัตร

คือคนกลัวว่าต่อไปแบบนั้นเนี่ย

จะมีปัญหาอะไรในกระบวนการรวบรวม

ที่มีการส่งคำตอบผ่านทางศูนย์นำรงธรรม

ทุกเสียงในสังคมเริ่มต้นนับถอยหลัง
สู่การเลือกตั้งภายหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองพัน
ด้วยความเชื่อมั่นว่าจะไม่มีปัจจัยใด
ที่ทำให้รถแมพเลื่อนออกไปได้อีก
จนกระทั่งค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา

จะต้องไม่เป็นประชาธิปไตยที่ล้มเหลว

นำพาให้ชาติมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน

โดยผมอยากฝากประเด็นคำถามไว้สี่ข้อนะครับ
เพื่อรับทราบความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน
และนำมาพิจารณาแนวทางการทำงานต่อไป

บรรดานักการเมืองทุกคนมองว่า
นี่เป็นสัญญาเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีก
ขณะที่นักวิชาการกลับมองว่า
คำถามของนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่การส่งสัญญาณแต่อย่างใด
แต่เป็นเพียงการหยั่งกระแสของผู้คนในสังคม
ต่อความพร้อมในการเลือกตั้งเท่านั้น
นายยุทธพรอิสระชัยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัย

ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเนื้อหาของคำถาม

เคยเกิดขึ้นก่อนการรัฐประหารในปี สองพันห้า
หรือคำถามเลือกตั้งแล้วปฏิรูป
หรือปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
ด้านนายพิษพงศวัสดิ์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยกล่าวว่า
ถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่นายกรัฐมนตรี
ให้ประชาชนร่วมส่งคำตอบไปยังศูนย์ดำรงธรรม
แต่สิ่งสำคัญคือกระบวนการรวบรวมความเห็นของประชาชน
และคำตอบจะถูกนำไปเป็นกรอบ
ในการดำเนินนโยบายของชาติหรือไม่
เพราะการรับฟังความเห็นที่มีคุณภาพ
คือการเปิดให้ประชาชนได้แสดงความเห็นอย่างเป็นอิสระ

จะกลายเป็นการมีส่วนร่วมแบบผู้ใหญ่ลี
ที่ไม่ได้มุ่งหวังจะรับฟังความเห็นของประชาชนอย่างแท้จริง
นักวิชาการเห็นตรงกันว่า
สิ่งสำคัญมากกว่าจะมองเฉพาะวัตถุประสงค์
ของการตั้งคำถามในครั้งนี้
ก็คือเครื่องมือที่ใช้รับฟังความเห็นของประชาชน

ไม่อาจสะท้อนความรู้สึกได้อย่างสมบูรณ์ครบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
เพราะอาจมีการกลั่นกลองความเห็นที่แตกต่างออกไป

ที่ไม่อาจครอบคลุมกับประชาชนในทุกกลุ่ม
ทางออกจึงควรจัดเวทีภาคประชาชนโดยตรง
เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน
และมีสิทธิเสรีภาพแสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่
ซึ่งจะได้รับคำตอบที่แท้จริงมากที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน